มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับวันนี้นะครับ
ถ้าท่านยังจำกันได้คดีนี้เป็นคดีความขึ้นมาจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์
แล้วอดีตสสพักประชาธิปัตย์ตอนนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์คุณยิ่งรักชินวั
ล่าสุดวันนี้ครับนายสิริโชคโสภาอดีตสสพักประชาธิปัตย์
ขอโทษนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายรัฐมนตรี
กรณีที่นายสิริโชคพร้อมด้วยนายเทพไทยเสนพงศ์
และนายชวนลอินทราโกมารสุด
ซึ่งเป็นอดีตสอสอของพักประชาธิปัตย์
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการสายล่อฟ้านะฮะ
ร่วมกันหมินประมาทนางสาวยิ่งลักษณ์
กรณีที่เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่โรงแรมโฟร์ซีซั่น
แล้วก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์จนเกิดเป็นวลีเรื่องวอห้าโฟร์ซีซั่น
ข้อความบางส่วนในจดหมายเปิดผนึกนายสิริโชคบอกว่า
บัตรนี้ข้าพเจ้ากับพวกรวมสามคนสำนึกผิดแล้ว
และขออภัยต่อนางสาวยิ่งลักษณ์
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้ให้อภัยต่อข้าพเจ้า
และได้ยื่นคำร้องขอถอนดีกาให้กับข้าพเจ้าและพวก
ทำให้หลุดพ้นจากคดีนี้
ข้าพเจ้ากับพวกทั้งสามคนขอขอบคุณ
และถือโอกาสนี้แจ้งข่าวให้ทราบกันโดยทั่วไป
คือความเป็นมาของเรื่องนี้เนี่ยนายชวลิตวิชยสุทธิ์
สมาชิกพักเพื่อไทยบอกว่าการโพสต์ข้อความของนายสิริโชคเกิดขึ้น
ก่อนที่สารดีกานัดฟังคำพิพากษาสารดีกาวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้
ก่อนหน้านี้มีการฟ้องคดีกันไว้สารชั้นต้นและสารอุทธรณ์
พิพากษาจำคุกนายสิริโชคกับพวกคนละหนึ่งปีปรับคนละห้าหมื่นบาท
โทษจำคุกให้รอลงอาญาสองปี ทีนี้ก็ต้องรอฟังดีกาสิบ เก้าตุลาคม ค่ะ
แต่ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ได้ถอนดีกาคดีให้นายสิริโชคก็เลยโพสต์
อย่างที่ท่านทราบข้อมูลนะครับนั่นหมายความว่า
ทั้งนายสิริโชคนายเทพไทยและนายชวนลก็จะรอดพ้นจากคดีถูกจำคุก
ซึ่งมันจะส่งผลต่อเรื่องทางการเมืองแม้ว่าจะเป็นการรอลงอาญาสองปีนะครับ
กลางบรรยากาศทางการเมืองที่ต่อสู้กันอย่างเข้มข้น
แต่ว่านายชวลิตบอกว่านางสาวยิ่งลักษณ์แม้จะถูกกระทำทางการเมืองอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็มีเมตตาไม่ถึงเข็นฆ่ากันทางการเมืองเอาถึงขั้นติดคุกติดตาราง
เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมว่ามีจิตใจสูงสมกับเป็นผู้ใหญ่ของบ้านเมือง

ส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งครับนายสมบัติบุญงามอนง
ซึ่งเป็นผู้ที่ จัดตั้งพักเกียร ได้เดินทางไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
วันนี้ไปชุดพนักงานออฟฟิศนี่ฮะ สวมเสื้อเชิดกางเกงสแล็กรองเท้าหนัง
ดูแต่ว่าดูแบบเหนื่อยหน่อยแบบคนทำงานออฟฟิศแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ยนะ
สภาพสุดโทรมนะครับแล้วก็มี กระเป๋าเอกสารนะครับ
บรรจุป้ายข้อความคืนบัญชีคืนอำนาจประชาชน
นายสมบัติวันนี้เดินทางไปต้องการพบพลเอกประยุทธ์นายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
เพื่อขอเคลียร์ปัญหาที่ถูกคอสชอายัดบัญชีธนาคารไว้นานสี่ปีกว่าแล้ว
ส่วนเหตุผลที่ออกมาเรียกร้องในช่วงนี้เพราะอะไร

ตอนแรกคิดว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ไม่นานครับ
เพราะว่าแกไปแต่งเพลงใช่ไหมครับว่าคืนความสุขแล้วขอเวลาอีกไม่นาน
ผมก็คิดว่าอยู่ไม่นานเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ
อันที่สองเนี่ยคดีผมเนี่ยมันอยู่ในชั้นศาลฮะ
ก็ต่อสู้คดีชั้นศาลคิดว่าศาลเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วเรื่องนี้มันจะจบ
เพราะโดยตักกะแล้วเนี่ยมันสมมุติเขาบอกว่านี่เป็นของกลางใช่ไหมครับ
แต่จริงมันไม่ใช่ของกลางนะนะครับ
การไม่มารายงานตัวไม่เกี่ยวข้องกับการอายัดบัญชีธนาคารเลยนะครับ
มันเป็นการออกคำสั่งโดยแบบอำเภอใจ นะครับ
เพื่อจะบีบคั้นผมเนี่ยให้ได้นะครับ อ่า ก็เป็นเหตุผลที่เขาไปยื่นเอาไว้นะ ความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้นะครับเราก็จะมีให้ติดตามเรื่อยๆกันแล้วกันในช่วง เวลานี้ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ